สงขลาคุณผู้ชมปกติเวลาเราเห็นน้ำท่วม

แต่ที่สงขลาถังแก๊ส ดูสิ
ถังแก๊สลอยมาเป็นร้อยลูกคุณผู้ชมฮะ

โอ้โหนี่คือบริเวณถนนสี่แยกคลองหวะ
พื้นที่เขตเทศบาลเมืองคอหงษ์อำเภอหาดใหญ่ครับ

ถุงดำหรือเปล่า ไม่ใช่ถุงดำเออแต่

แต่ดูใกล้แข็งปั๊กเลยอะ

มันมีทั้งถังที่ใช้ในครัวเรือนนะ
แล้วก็ถังยาวที่เขาใช้ในร้านอาหาร

รถก็ต้องขับฝ่ากระแสน้ำ
โดยที่มีถังแก๊สก็ลอยตามมาด้วย

ชาวบ้านก็ตกใจกันสิไม่เคยเห็นมาก่อน

เก็บไอ้ถังพวกนี้อย่างทุลักทุเลเลยครับ

ตรงห้าแยกน้ำกระจายอำเภอเมืองสงขลาเนี่ย

หลายอำเภอนะทั้งอำเภอเมืองสงขลาหาดใหญ่
จะนะแล้วก็สิงหานคร
แล้วเดี๋ยวจะเห็นรถที่ขับมาเนี่ย

ทำให้การจราจรบนสะพานข้ามแยกเนี่ยติดเลยคุณผู้ชมนี่
เลนซ้ายนี่ไม่มีหรอกนะรถเนี่ยอยู่เลนขวากันหมด
ด้านล่างรถก็เคลื่อนตัวช้าครับจากระดับน้ำที่มันท่วมสูง
ทางเจ้าหน้าที่ทหารมณฑนทหารบกที่ สี่สิบ

นี่ครับมอเตอร์ไซคันไหนตายนะนี่พี่ทหารก็ไปช่วยกัน
ช่วยกันลำเลียงออกมา แล้วก็ช่วยขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงครับ
ทั้งในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่และอำเภอใกล้เคียงก็ต้องช่วยอำนวยความสะดวกการจราจรด้วย
นี่รถถ้าเป็นรถเก๋งตายก็ช่วยกันเข็นไป ถ้ามอเตอร์ไซค์ก็ช่วยกันยกมาแบบนี้ครับ ครับ
ระดับน้ำเนี่ยมันสูงล้นแนวตลิ่งและบางเส้นทางเนี่ยรถขับผ่านไม่ได้แล้วนะคุณผู้ชม
อย่าไปเสี่ยงนะแล้วระดับน้ำมันยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยด้วยครับ
เนี่ยที่สงขลาครับ อืม นี่คุณผู้ชมบอกว่า
โอ้โหสภาพอากาศคนละเรื่องเลยนะ
คนอยู่กำแพงเพชรบอกสิบเจ็ดองศา ไม่ใช่แค่กำแพงเพชรนะ
นครนายกก็สิบเจ็ดองศาเหมือนกัน อันนี้แต่คุณจิตราอยู่หาดใหญ่บอกฝนยังตกอยู่เลย
ตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วยังไม่หยุดเลยฮะ คือตอนนี้อีสานนะ
อีสานอากาศกำลังดี ลางกรุงเทพปริมณฑลก็กำลังดี อ่าก